เมื่อวานเรียกว่าไอคอนสยามแทบแตกค่ะ
ทัพซุปตานะคะโอ้โหมาจัดรันเวย์ขนาดย่อม

คุณผู้ชมแฟชั่นโชว์แบบว่าต้องดูเลยนะคะ
คนแรกเลยนะคะให้ชมน้องพีพีกริจค่ะ
น่ารักทักทายแฟนนี่น่ารักมากลูกจ๋าแพงมากเลยลูก
ตามมาด้วยนะคะสามหนุ่มค่ะสามเจ้าเจ้าขุนเจ้านายเจ้าสมุทรค่ะ

หรือว่าจะเป็นยายาอุรัสยานะคะที่มาแจกความสดใสในงานด้วย
พี่ซันนี่น้องยายาหน้ามาน่ารักมากเลยลูก
คุณแม่ชมดิฉันเห็นในไอจีอยู่นะคะมาเหมือนกันค่ะ
ตัวท็อปด้านแฟชั่นนี่ ปังไม่ไหวแว่นดำอยากใส่มากนะคะ
แล้วก็ไม่พลาดค่ะคู่รักต้าเหนิงเจเจรวมไปถึงไอซ์พาลีสด้วยนะคะ
เรียกว่าคึกคักจริงค่ะแต่ว่าคนที่โพสต์สับสุดคือใครรู้ไหมคะ
พีชพัชระเดี๋ยวให้ดูนี่
เป็นลุคที่ไม่ค่อยได้แต่งค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
เท้าเอวโพสไปเลยจ้า ถูกต้อง นะคะเป็นการใส่กระโปรงด้วย
ว่าสุดเลยนะคะถูกยกมาแสดงที่กรุงเทพเลยนะคะ
และคนที่แฟนคลับรอคอยมากที่สุดก็คือ
ตาร์เกาหลีคุณผู้ชมคือช็อตนี้คือคนกรี๊ดมาก

แล้วก็บินตรงมาร่วมงานที่กรุงเทพครั้งแรกเลยค่ะ

ถือว่าเป็นงานแรก ไอคอนแตกค่ะ
เพื่อนเรากับข้อนชีวิตเราอยู่ในนั้นหมดเลยนะ
ใช่นะคะสนั่นหวั่นไหวมากนะคะ